เรื่องราวหัวรายการที่เปิดขึ้นมาคุณผู้ชมจะไม่คุ้นใดทั้งสิ้นเลย
เพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เคยเป็นข่าว
หรือถ้าจะมีให้ได้ยินให้ได้เห็นกันจะสั้นมากน้อยมาก
แทบไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดขึ้นอะไรกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าจะใช้คำแบบเอาแบบตรงกันนะคะ
แต่ว่าไม่ได้บิ้วอารมณ์กันเกินไปเนี่ยคือครอบครัวพังเลยนะคะ
อนาคตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งตอนนั้นอายุสิบสี่ค่ะ
สองปีที่แล้วอายุสิบสี่เพิ่งจะเริ่มเรียนปีแรกที่โรงเรียนกีฬา
เป็นนักวิ่งระยะสั้นนะคะ
แล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเขาถูกยิงจากคำพูดที่ไป
เหมือนกับทิ้มแทงหูประโยคเดียวแล้วคนที่มีปืนในมือก็ตัดสินใจยิงเขา
จนถึงตอนนี้เนี่ยแน่นอนค่ะเขาหมดอนาคตในแง่ของการเป็นนักกีฬาอย่างที่เขาอยากจะเป็น
เพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยร่างกายท่อนล่างเนี่ยนะคะ
ก็ไม่สามารถขยับขยื่นตัวได้ก็คือมีปัญหานะคะ

แต่ที่บอกว่าพังจริงเนี่ยคือว่าแม่เอง จากที่เคยมีฐานะสามารถจะทำธุรกิจเล็กน้อยของตัวเองได้เนี่ย
ก็ตัดสินใจที่จะต้องเอาทุกวินาทีที่มีของเธอมาดูแลลูกชายคนสุดท้องคนนี้นะคะ
ก็ย้ายบ้านกันลูกมีทั้งหมดสามคนนะคะลูกอีกสองคนก็ต้องช่วยแม่ทำงานเพราะว่าแม่ดูน้อง
และสภาพจิตใจไม่ต้องพูดถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะเด็กเพิ่งจะอายุสิบกว่าค่ะเพิ่งจะเริ่มต้นเป็นหนุ่มเพิ่งจะมีอนาคต
เจ้าตัวเองเนี่ยเอางี้ใช้คำแบบนี้คือเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ต้องการจะอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว
มีความรู้สึกไม่อยากให้ใครเห็นด้วยซ้ำว่าสภาพจากคนที่เคยเป็นเด็กที่จะเป็นนักกีฬา
จนถึงตอนนี้ต้องนอนอยู่กับบ้านนะคะ สภาพจิตใจเนี่ยไม่พร้อมจะเจอใคร แม้กระทั่งคนไม่รู้จักก็อยาก
ก็ไม่อยากจะให้เห็นหน้ากัน ส่วนตัวคุณแม่เองเนี่ยจิตใจต้องเข้มแข็งมากนะคะ เพราะว่าลูกอยู่ในสภาพแบบนี้
แม่เองทั้งสถานะสถานะทางบ้านเปลี่ยนตัวเองต้องดูแลลูกแล้วก็ต้องตามคดีลูก สิ่งที่มันมาถึงหูของนักข่าวก็คือว่า
ลูกเขานอนอยู่แบบนั้นพร้อมจะฆ่าตัวตายทุกวินาทีแต่คนร้ายยังหนีไปได้เหตุการณ์สองปีที่ว่านี้เราสอบถามไปที่
สภ.พื้นที่ซึ่งผู้กำกับสภ.เปลี่ยนท่านแล้วนะคะท่านให้ความร่วมมือในการในการให้ข้อมูลแต่ว่าวันนี้คงยังไม่พร้อมที่จะให้เราสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่คดีนี้เนี่ย พอแม่เดินหน้าหาสื่อแทนแล้วเนี่ยนะคะเดินหน้าหาสื่อแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับทนายรณรงค์ก็รับทำคดีนี้จนเป็นที่มาของวันนี้เราจะมานั่งคุยกันว่าตกลงเด็กอายุ

ดำเนินคดีอะไรไปตามหน่วยงานตามปกติ คือเกิดเหตุปุ๊บก็แจ้งตำรวจแจ้ง ตำรวจปุ๊บก็ตามคดีกับตำรวจใช่ ไหมคะทำไมทิ้งเวลามาสองปีสุดท้าย ต้องลองวิธีใหม่แล้วต้องหาคนอื่นช่วยแล้วอะไรทำไมต้องเป็นปีนี้ล่ะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือไม่ใช่ว่าแม่อยู่นิ่ง ไม่ว่าแม่จะไม่มีเวลา เอ่อ จะออกนอกบ้านไปหาน้อง แม้กระทั่งช่วงน้องหลับ แม่ไปศูนย์ดำรงธรรมแม่อืม

ผมยอมช่วยคุณ แค่ความหวังแค่นั้นที่แม่อยากจะทำแม่อยากจะร้องความเป็นธรรมให้กับลูก อืมคืออะไรก็ได้ คืออย่าง ที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือ Facebook จริงไม่จริงไม่รู้อะแต่ส่งไปก่อนคือใครก็ได้ที่อ่านเจอแล้วจะช่วยอะ ช่วยหน่อยใช่ไหมคะ คุณแม่เราจะเล่าเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะคะ ข่าวมันมาน้อยมาก ทนายรณรงค์นี่ก็รู้ก่อนเราใช่ค่ะ ไม่รู้ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครับ
เดียวนะใช่ไหมพอ รู้แล้วพอเราคุยกันเฮ้ย มันคงต้องช่วยแล้วมั้งเพราะ เขาก็ไปมาหลายที่แล้วนี่ เออทนายรณรงค์คือข่าวเนี้ย ไม่ไม่ เออ จะบอกว่าไม่เคยเป็นข่าวมาถูกต้องแล้ว การแจ้งความก็เหมือนคนที่ประสบเหตุกันตามปกติ บ้านเมืองเราเวลามีความวุ่นวายใครเจอเหตุก็ว่าไปตามกระบวนการ แต่นี่ก็ก็ครับก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ ไม่ ไม่เคยเป็นข่าวมา ก่อนใช่ครับ ครับ ใช่ครับ คือไม่ไหวแล้วรอมาสองปีคนร้ายอยู่ไหนแต่ลูกเขานอนอยู่อย่างนั้นน่ะสองปีแล้ว ถูกไหม ใช่ครับ และเหตุ
ผลที่ตอบมาว่าจับไม่ได้เพราะว่าจับไม่ได้
ใช่เขาตอบว่าอะไรเขาก็จับไม่ได้ไง แล้วฟังกับคนที่พิการมาเนี่ยเขาอยากฟังไหมล่ะอย่างนั้นนะ แล้วแต่เขาทำเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่สู้นะเขาสู้แล้วแต่เขาทำอะไรไม่ได้ อืม
มันห่อเหี่ยวคนร้ายมีถึงหกคน

อีกห้าคนอยู่ในพื้นที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอางี้ค่ะเดี๋ยวเราฟังพร้อมกันอีกทีนะคะ

ถ้าดิฉันไม่ละเอียดพอนะคะคุณแม่เล่า
แบบนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์

แล้วทำไมเรื่องไปเกิดที่ทุ่งสงศ์นครศรีได้คะ?
คือแม่น้องอยากเรียนกีฬา
ในเมื่อน้องจบโอเคจบปฐมที่นั่น
แม่ก็ย้ายน้องมาเพื่อเข้าโรงเรียนการกีฬาหน้าเหนือ
แล้วก็แม่ก็มาเปิดกิจการที่ทุ่งสงศ
แล้วก็พี่สาวก็เรียนโรงเรียนพาณิชย์ที่นั่นค่ะ

แล้วก็คือเราก็ไม่รู้
พอวันหนึ่งก็คือมันจากที่ว่า
อาจารย์อนุญาตให้โอเคกลับมาจากแข่งขันกีฬา

ก็คือบอกแล้วขอแล้วอะค่ะ
ก็เราก็ไม่นึกปกติก็คือลูกอยู่มันไม่ได้มีปัญหามีเรื่องกับใคร
ออกมาบ้านเพื่อน
ก็คืนนั้นแม่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน

แม่ตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าน้องปอนอยู่ไหน
เราบอกว่าน้องปอนอยู่ที่ทุ่งสงศ์สิจะไปไหน
ก็คือเขาบอกว่าทำใจดีนะคือน้องปอนถูกยิง
นาทีนั้นก็คือแม่เหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง
ว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่น้องถูกยิง
เพราะว่าน้องมันไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
แล้วทุกคนถ้าเกิดใครรู้จักน้องจริงจะรักน้อง
เพราะว่าน้องเป็นคนยิ้มเก่งล่าเริงเป็นคนตลก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเดือนไหนแม่?
แม่จำขึ้นใจคือ วันที่หกสิงหาค่ะ

คือเพื่อนที่รู้จักกันค่ะ
เพื่อนที่รู้จักกันที่อยู่ในทุ่งสงศ์อะค่ะ

ค่ะเขาโทรมาบอกตอนประมาณกี่โมง

เพราะว่าเมื่อนั้นคือนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลทุ่งส่งแล้ว

น้องเรียนกีฬาใช่ไหมที่แม่ต้องย้ายจากจริงแล้ว

แต่เจ้าปอนนี่แหละอยากเป็นนักกีฬา
ไม่เป็นไรแม่พาย้ายไปไปเรียนลูก

ค่ะเป็นโรงเรียนประจำค่ะ ค่ะ เป็นโรงเรียนประจำ เขา

ออกมาได้เสาร์อาทิตย์จะไปรับกลับบ้านค่ะ ค่ะ อ่า
วันนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะเขาจะไปบ้านเพื่อน

โรงเรียนอนุญาตถูกไหมคะไม่ใช่หนีใช่ไหม

ไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไกลจากโรงเรียนไหม

แล้วเพื่อนที่เขาจะไปเนี่ยคือเด็กที่เรียนด้วยกันที่โรงเรียนกีฬาเปล่า?

เป็นเด็กนอก ไปกันกี่คนวันนั้น
วันนั้นไปถ้าลูกชายคนเดียวเดินไป

เปล่าค่ะอยู่ที่แม่เคยเช่าก่อนแม่เคยเช่าคือประกอบกิจการอยู่ ซอยไม่ไกลจากตรงนั้น คือเดี๋ยว
เขาเดินจากโรงเรียนก็ไปหาเพื่อนที่บ้านแค่นี้

ใช่ค่ะเดินไปหาบ้านหลังนั้นก็คนร้ายก็มาจอดรถแล้วก็พูดคุยกับเขาอะค่ะ
บังเอิญไม่รู้ความบังเอิญหรือความตั้งใจที่คนร้ายมาจอดรถนะตรงนั้นที่ว่าน้องไปพอดี
แล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วมันก็เป็นเหมือนเด็กบ้านแบบกวน
แต่แม่มารู้เมื่อน้องถูกยิงแม่แจ้งความ เขาบอกว่าเด็กคนนี้คือก่อคดีฆ่าคนอื่นตายแล้วก็ติดคุกไม่กี่วันพอเพิ่งพ้นโทษออกมา

ใช่ค่ะยิงคนอื่นตายแล้วติดคุกแค่ไม่กี่วัน
เดี๋ยวเรากลับมาที่คนนี้นะเราเอาเหตุการณ์ก่อนคือ ตอนลูกเราเนี่ยออกจากโรงเรียนเดินไปบ้านเพื่อน

แล้วคนที่ก่อเหตุยิงปอนเนี่ยมาจอดรถมอเตอร์ไซค

นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าขี่มามาแล้วก็มาจอดที่บ้านหลังนั้น
โดยที่เพื่อนปอนออกมาเจอปอนหรือยังคะ
เพื่อนปอนไม่อยู่ค่ะแต่ว่ามีอีกคนที่ว่าอยู่ก็คือคนที่ว่าพิการเนี่ยค่ะที่ว่าแขนขาลีบที่ว่าสามารถเป็นเพื่อนเขาบอกว่าเมื่อตอนไปถึงบ้านอะคือเขาบอกว่าเพื่อนไปบ้านของใครอีกคนไม่ทราบเหมือนกันคือเพื่อนไม่ อยู่แต่ว่าลูกชายพอเพิ่งไปถึงบ้านหลังนั้น อา

อยู่หน้าบ้านแล้วมอเตอร์ไซคันนี้มา

เขารู้จักคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาไหมคะ?

คุ้นหน้ากันแถบระแวกนั้นไหมแม่
ไม่ค่ะแต่ว่ากลุ่มเพื่อนเขาบอกว่าในกลุ่มที่มาด้วยกัน มีสองคนที่ว่ารู้จัก
ชื่อริวคนนึงแล้วก็เอ็กซ์คนนึงค่ะ
ทั้งหมดที่มาถ้าตามข่าวที่เราคุยกันตอนแรกนะคะทนายรณรงค์คือทั้งหมดเนี่ยหกคนรวมคนที่ยิงปอนนะ

สองในหกเนี่ยรู้จักเพื่อนปอน

แต่ถ้าเอาเทียบจากตัวปอนเนี่ยปอนรู้จักหกคนนี้รู้จักใครบ้างไหมตัวปอนอะ
ก็รู้จักเท่าแต่ที่ว่าลูกบอกนั้นก็คือคนชื่อริวกับคนชื่อเอ็กซ์แต่ไม่สนิทค่ะ

แต่คนที่หยิบปืนมายิงเขาเนี่ย

ซ้อนสามมาสองคันที่มาจอดนะแม่จนถึงตอนนี้มันผ่านมาสองปีแล้วตกลงไอ้วันนั้นที่มาจอดเนี่ยมาจอดทำอะไร คือทำไมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมาจอดตรงปอนยืนอยู่
เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ก็คือจะชอบขี่รถตะเวนซอยนู้นซอยนี้ไปเรื่อยอะก็เหมือนเด็กที่ว่าวัยรุ่นกลาง คือกูไม่กลัวอะไรบางครั้ง
ณตอนนี้อะหลายหลายคนที่เด็กวัยรุ่นอะเขาก็บอกว่าเด็กกลุ่มนี้ก็คือถ้าขี่รถไปเที่ยวไหนไม่พอใจใครก็คือเอาขวดฟางปลาเขาอะไรแบบนี้เอาไม้ไล่ตีเขาแบบเป็นเหมือนอันธพาลอะ

อะ ทีนี้ ประโยคไหนที่ไปเข้าหูคนที่มีปืนแล้วทำให้ปอนถูกยิง คุยอะไรกันตรงนั้นคะ
ก็เขาบอกว่ามึงเที่ยวแบบภาษาบ้านๆมึงเที่ยวให้ระวังตัวหน่อยก็คือลูกชายไม่รู้จักแล้วก็หันไปถามว่าให้ระวังตัวอะไรเท่านั้นเนี่ยมึงกวนกูเหรอ

ประโยคคำนั้นเขาก็สามารถชักปืนออกมายิงลูกได้
คือถ้านัดแรกที่เขายิงศีรษะปืนลั่นก็คือลูกลูกแม่ก็คือตายไปแล้ว

น้องบอกว่าผมอึ้งผมตกใจผมจ้องหน้าคนร้ายผมจำได้ขึ้นใจเลยแม่
คือความที่ตะลึงความที่ตกใจว่าไม่รู้จักแล้วคุณมาเจาะยิงหัวแป๊ก
ผมได้ยินว่านัดแรกแป๊กปืนไม่ลั่น
ผมก็คิดว่าปืนมันเสียมันใช้การไม่ได้
ผมพยายามที่จะว่าจะบิดตัวหนีแล้วก็ปืนมันก็หล่นมาที่ชายโครงเนี่ยค่ะ
ใต้ราวนมนี้ก็คือปืนลั่นนัดที่สองปืนลั่นเลย

เท่าที่เราคุยกันคือแสดงว่าจริงแล้วครั้งแรกที่ยิงเนี่ยคือถ้าปืนไม่ได้ได้

แล้วส่วนที่มาเข้าชายโครงเขานัดที่สองเนี่ยคือเขาบิดตัวหนี

ไม่ใช่ว่าโทษนะคะไม่ใช่ว่ามือปืนเปลี่ยนที่ยิง

เปลี่ยนที่เล็งไม่ใช่คือปอนบิดตัวหนี

ใช่ไหมคือจังหวะชุนละมุนมันเลยเข้าที่ชายโครงใช่

แล้วพอ พอนัดนั้นเข้าไปแล้วเขาทำยังไง
ก็น้องบอกว่าผมไม่รู้สึกตัวอะไรผมรู้อย่างเดียวว่าตัวผมสามารถงอได้เหมือนกุ้งแล้วผมก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เพื่อนข้างนั้นเขาได้ยินเสียงปืนเขาก็มาดูแล้วก็พยายามพาน้องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์น้องเป็นคนร่างสูงเพราะเล่นกีฬา
พามอเตอร์ไซค์เพื่อที่ไปหารถมูลนิธิพาน้องไปหาหมอ
หลังตีนน้องอะค่ะ ครูดทางถนนไปสองข้างทางก็คือหนังถลอกเปิดเหลือแต่กระดูก หลังเท้าลูก

คือหนังเปิดไปเลยนะตอนนั้นที่ว่าไปถึงโรงพยาบาล

ใช่ค่ะเพื่อนก็ไม่คิดว่าเท้าจะหล่นหรือว่าอะไรจะเกิดอะไรกับถนน
ก็คือความคิดก็คือ คือพาเพื่อนไปส่งมูลนิธิก่อนให้พาไปโรงพยาบาลนะคะ
ไปโรงพยาบาลเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานแค่ไหนคะคุณแม่
การช่วยเหลือเบื้องต้นเขาส่งไปโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ค่ะ
ได้ให้เลือดน้องแล้วก็ให้ออกซิเจน
แล้วก็คือช่วยน้อง
หมอมาบอกว่าแม่ทำใจนะ
ถึงคำว่าเป็นแม่รู้ว่าลูกถูกยิง
แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ลูกเป็นอะไร
เราไม่คิดหรอกว่าลูกเราจะตายหรืออะไร
แต่คำว่าพอหมอมาบอกว่าคุณแม่ทำใจนะ
ก็เลยบอกว่าคุณหมออย่าพูดแบบนี้ได้ไหมแม้แต่ศูนย์จุดหนึ่งนาทีก็ขอให้แม่มีหวังได้ไหม
ว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีปฏิหารกับลูกเราบ้าง
ก็คือขอให้เขามีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้ว
แต่ หมอช่วยชีวิตได้ก็จริง
แต่กว่าจะส่งไปที่นู่นก็คือรู้แล้วนะนาทีนั้น

ก่อนที่เขาจะส่งตัวไปโรงพยาบาลมหาราชอะค่ะ

เข้า ชายโครงด้านขวา

ปอดทะลุขั้วตับฉีกขาดหมอนรองกระดูกสันหลังข้อที่สิบเอ็ดแตก

ณตอนนั้นก็คือไม่สามารถผ่าลูกกระสุนปืนออกได้
ต้องรอเวลาหนึ่งปีกว่าจะเลื่อนกว่าจะหมอผ่าให้ค่ะ
ก็คือเห็นลูกทุลนทุลายทุกวัน
ด้วยความว่าลูกเจ็บปวด
คือลูกไม่ได้นอนเราก็หลับไม่ลง

ปอนอยู่ในโรงพยาบาลนานแค่ไหนคุณแม่

เขาหมดสติไปนานกี่วันคะ

แล้วแวบแรกที่เขาฟื้น

เขาบอกว่าทำไมขาเขาไม่รู้สึกตัว
เขาบอกทำไมขาเขาถึงไม่รู้สึก

เขาก็พยายามทำแบบตีขาอะไร

เราก็พยายามพูดเราไม่บอกว่า
น้องหมอบอกว่าน้องจะต้องเป็นแบบนี้นะ
เพราะเรารู้ไงว่าลูกเคยเดินได้วิ่งได้

เขาพยายามบอกว่าเดี๋ยวน้องก็หายนะลูก

น้องอาจจะรู้สึกชาน้องอาจจะไม่รู้สึก
แต่คุณแม่นะรู้จักหมออยู่แล้ว

ร้องกับพี่เขาตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลนี่ก็คือ

คุณแม่รู้จากคุณหมอตั้งแต่แรกเลยว่า
ปอนเนี่ยจะไม่สามารถใช้ขาได้แล้ว
เอ่อ ปอนเนี่ย

เพราะเขาไม่รู้สึกอะไรที่ขาเขาเลย

ตกลงที่นัดแรกตั้งใจจะยิงเนี่ย

แล้วปอนบิดตัวหนีเลยทำให้มาลงที่ชายโครง
แล้วก็เข้าไปในอวัยวะภายในอย่างที่แม่บอก
วันนั้นพอเกิดเหตุเสร็จ
คนสองคันที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา

คือพอยิงเสร็จก็เพื่อนบอกว่าก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แล้วเพื่อนเขาก็มาตามเสียงปืนนะคะ
ที่ว่าอยู่บ้านข้างที่ว่าไปบ้านคนอื่น

เขาก็เลยพยายามที่ว่าจะช่วยลูกพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ยังไม่ได้ขยายคือคุณแม่บอกว่า
ก็เพิ่งมารู้ว่าผู้ที่ยิงลูกชายตัวเอง
ก่อคดีฆ่าคนตายมาแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากที่มีการออกหมายจับเนี่ย
หมายจับเนี่ยออกคนเดียวใช่ไหมทนายรณรงค์ ใช่ครับ
เอาแล้วตกลงจริงแล้วถ้าตามคดีเท่าที่แม่เล่านะคะ

แต่ตามที่แม่เล่าเนี่ยจริงแล้วมันต้องออกกี่คนไม่ใช่หกเหรอ?
ทั้งหกคนนะฮะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามเนี่ย
ที่มีตัวการร่วมเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ย

ส่วนว่าคุณจะไปต่อสู้ว่าคุณไม่ได้เจตนามาฆ่าหรืออะไรเนี่ย

ใช่แต่ว่าคุณก็ต้องออกหมายจับหรือไม่ก็ต้องเรียกมาตั้งข้อเก่าหาก่อน

คนที่เขาโดนยิงเขาจะรู้สึกยังไง
คือเดี๋ยวนะแต่ว่าถ้าเรียนขอความรู้นะคะ

อีกห้าคนก็ยังไม่ทันจะได้กับช่วยเหลือจัดเตรียม
หรือแบบว่าไปล็อกตัวหรืออะไรกันนะ
แต่มอไซค์มาสองคันคุณซ้อนมากันสามคัน
แล้วคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนคุณมีปืน
แล้วคุณยังอุตส่าห์มาจอดตรงจุดที่น้องปอนเขาอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หมายจับที่ออกเนี่ย

แต่ถ้าเอาจากที่ทนายบอกเนี่ยคือควรจะออกทั้ง

ใช่ครับถ้าจับเฉพาะมือปืนแล้วอีกห้าคนน่ะ
มันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอกับการที่ยิงคนคนหนึ่งไปเนี่ย
เอาเท่าที่ทนายรู้นะคะหกคนที่ว่านี้เนี่ยห้าคนอยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่แต่ผมไม่แน่ใจว่าขั้นตอนการออกหมายจับ
จะเป็นเพราะว่าอีกห้าคนเป็นเยาวชนหรือเปล่า
เลยทำให้ไม่มีการจับกลุ่มอย่างจริงจัง
หรือในห้าคนเนี่ยเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

ต้องมีคำตอบเรื่องนี้ออกมาว่าทำไมอีกห้าคนถึงไม่จับ

หนึ่งยังหาไม่เจอเลยจนถึงทุกวันนี้

ตั้งแต่ตอนรับเรื่องเนี่ยนะคะทนายรณรงค์คุยกับตำรวจพื้นที่ยัง?

แล้วคืออย่างนี้พอแม่เขามาแจ้งแบบนี้เราต้องไปคุยกับสพทุ่งสงศ์
หรือไม่ต้องแล้วเราคุยกองปราบ
เราคุยกับผบ.ทุ่งสงแล้วก็อยากจะให้ทางกองปราบ
หรือถ้ามีอิทธิพลเนี่ยก็จะเอาไปร้องเรียนพลตำรวจเอกศีวรา

ใช่เพราะทำไมห้าคนนี้ถึงไม่จับ

แต่สมมุติถ้าสมมุติเขาเป็นเยาวชนล่ะห้าคน

แม่เนี่ยคนสุราชลูกอยากเรียนกีฬา

เสร็จแล้วเกิดเหตุที่ทุ่งสงศนครศรีนี่แหละ

อยากให้น้องอะ

จะเป็นคุณหมอทีมกายภาพ

น้องปอนน้องปอนกลับมาเรียนเถอะนะ
อย่างน้อยคือน้องปอนไม่ต้องคิดว่า
ปอนเรียนจะเดินได้เมื่อไหร่

สามารถทำอะไรได้เหมือนคนอื่น
แต่ถามว่าใจจริงแล้วลูกอยากมาเรียนไหม

แต่เราก็บอกลูกไม่ได้ว่า
น้องมันไม่มีวันนั้นแล้ว

ว่าตัวเองไม่มีหวังเรื่องร่างกายแล้ว

เผื่อทีว่าตัวเองจะมีความรู้สึกขาเหล็ก

มีรั้วสี่เหลี่ยมให้น้องได้ยกแยกยกแยก
เพื่อเอี้ยวตัวเอี้ยวโพกเดิน

ผมยืนให้แม่ดูนะ

แม่โทรไปถามแม้กระทั่งร้อยเวร
ก็ต้องคอยตามขั้นตอน
เพราะว่าเป็นทีมเยาวชน

ต้องคอยอะไรนะ

เด็กและเยาวชนอะไรนี่แหละต้องมาร่วมฟังตัดสิน
มีใครไหมที่ว่านอกเหนือเกินกว่าอายุสิบแปดปี
ไม่ใช่เยาวชนที่เป็นพยานได้
โอเคพอดีเด็กคนที่อยู่ที่ว่าพิการ
ไม่สมประกอบที่อยู่ณตรงนั้น
ที่ว่าพยายามช่วยน้องปอนนั่นก็คือเกิน๒๐
ณตอนนั้นก็คือเป็นพยานได้ชี้ตัวได้
ตำรวจเอาหลักฐานอาชญากรรมอะไรมาให้ดู
บอกว่าคนยิงเราก็บอกว่าคนยิงชื่อตาน้อย
เขาก็รู้แล้วแหละอ๋อชื่อนายนี้นายนี้

เพราะเพิ่งยิงคนตายมาเพิ่งหลุดเพิ่งพ้นโทษ
นั่นคือแม่ได้ยินจากตำรวจเองนะคะคำนั้นณนาทีแรก
จากปากตำรวจที่สภ.ทุ่งสง

แล้วเขาก็เอาแฟมอาชญากรรมเอาแฟมคนร้ายมา
ให้เพื่อนของลูกที่ว่าช่วยเนี่ยอายุยี่สิบกว่าเนี่ยค่ะดู
ณตอนนั้นก็คือภาพของคนร้ายคืออ้วนดำ
มันไม่ได้หน้าภาพปัจจุบันที่ตอนที่ยิงลูกก็คือผอมแล้ว
มันไม่ใช่นั่นคือภาพตอนทำบัตรประชาชนมันนานแล้วไง ค่ะ
แล้วทีนี้ร่างกายมันก็เปลี่ยนตอนแรกเด็กว่าไม่ใช่

แม่ก็ไปตามหาไปที่โรงพักอีกว่าออกหมายจับหรือยังคะ
ทั้งที่ว่าน้องยังอยู่โรงพยาบาลนะคะบอกให้พี่สาวเฝ้าค่ะ
ไปดูเขาก็บอกว่าอ้าวคันเด็กมาชี้ตัว
ถึงก็บอกว่าแล้วก็แม่ก็เอารูปในเฟซบุ๊คที่ว่าแม่ดึงมาว่าเป็นคนคนนี้
เขาบอกคนคนนี้ก็คนคนเดียวกันตำรวจว่าก็คนคนเดียวกัน
ถึงแม่ก็บอกว่าในเมื่อเด็กไม่ได้สนิทสนม
ไม่รู้หรอกว่าภาพเมื่อก่อนคือคนคนนี้เป็นคนคนเดียวกัน
คือเด็กรู้แต่ว่าณปัจจุบันคนคนนี้คือยิงผม

คือที่แม่บอกเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันไปสะดุดตรงที่พยาน

คือสามารถที่จะชี้ตัวได้อายุถึงที่จะชี้ตัวได้เนี่ย
คือพอไปเปรียบเทียบแล้วเขาคิดพยานคิดว่าเป็นคนละคน

ไหมคะเพราะในบัตรที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยอ้วนหน่อย

หน่อยแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผอ.

ใช่ไหมตอนนั้นก็เลยไม่ได้ถือว่าเป็นการชี้ตัวว่าคนนี้ทำ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกสองสามวันแม่ก็ไปที่โรงพักใหม่
เพื่อที่ว่าพาพยานคนนี้ไปใหม่
เขาก็บอกเออโอเคพาพยานมาใหม่ไหนไม่

แม่พาขอร้องไปเลยว่าเจไปไปกับแม่หน่อยไปโรงพัก
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคือกำลังจะบอกว่าขอข้ามขั้น
แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือชี้แล้วว่าใครทำถูกไหม
แล้วถึงได้ฟังคำนั้นจากตำรวจสพทุ่งสงศ์ว่า

แล้วแม่ไปรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ในคุกไม่กี่วันแล้วออกมา

ก็ทั้งตำรวจอ๋อนี่ติดคุกเพิ่งหลุดมา
ติดไม่เท่าไหร่หรอกติดไม่นานเขาบอกแบบนี้
แล้วในเพจของกลุ่มคนทิ้งส่งที่เขาเคยมีเรื่องมีราว
กับคนคนนี้ค่ะที่ญาติเขาตายเนี่ยเขาก็ทักมาพอดี
เพราะว่าเราก็ลงเรื่องราวของน้องลงเรื่อง ราว ลงรูปของผู้ชายคนนี้เลย อาอา
ผู้ยิงลูกเราเพื่อที่ว่าจะหาเบาะแสหลายทางลง
แล้วเขาก็บอกอ๋อไอ้นี่เหรอตาน้อยนี่เหรอเป็นเด็กอะไรอะ
ในหมู่บ้านอะไรเขาคือเขาบอกมาหมดเลยนะ

ก็คือจะมีคนชาวบ้านที่ว่าเห็นใจเราความเป็นแม่ของเรา

ซึ่งคนที่ให้ข้อมูลเราก็คือญาติเขาก็ถูก

บางคนก็ถูกกระทำเป็นถูกตีถูกแทงอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเท่าที่ฟังนะถ้าผิดคุณแม่แย้งนะ
คือเท่าที่ฟังคือตำรวจรู้จักคนนี้

คือมันมีคำพูดหลุดให้เราเข้าใจว่า
เป็นลูกคนใหญ่คนโตลูกมีผู้มีอิทธิพลเป็นลูก

จากตำรวจแม่คงไม่มีนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ากับชาวบ้านจริง
โดยรอบข้างที่แม่ไปสอบถาม
ไปถึงบ้านที่ว่าเขายิงน้อง
แม่เข้าไปในซอยแถวนั้นเพื่อที่ว่าไปถามเขา
เขาบอกว่าน้องทำใจเถอะ
ก็คือไม่มีใครกล้ายุ่งกับเด็กพวกนี้หรอก

คำว่าเด็กนายก็คือเราไม่รู้อะ

อันนี้ทนายรณรงค์รู้ไหมรู้ขนาดนี้ยัง

ก็เลยกำลังจะถามว่ามันเข้ารักษณะที่

ไม่ยากคดีนี้ไม่ยาก

แต่คำถามของดิฉันคือว่าถ้ามีประวัติแล้วมาแบบนี้
แล้วมีคนอ้างซึ่งเราไม่รู้น้ำหนักมากน้อยนะ
มีคนอ้างว่าเด็กนายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ไอ้ห้าคนเนี่ยคือเด็กนายเด็กนายมาช่วยคดีหรือเปล่า

เป็นประเด็นที่สงสัยมากเดี๋ยวต้องไปดูในสำนวนกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะคือวันนี้เนี่ยทางโปรดิวเซอร์เราเนี่ย

ซึ่งเป็นคนละคนกับตอนเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งทราบแล้วทราบแล้วว่าเรื่องราวมีปัญหาแบบนี้
แล้วก็ทางตำรวจทุ่งสงศ์เอาอย่างนี้นะคะคือคำตอบของเขาคือ
ตำรวจก็เฝ้าอยู่ที่บ้านของผู้ก่อเหตุคือบ้านพ่อบ้านแม่เขา
ซึ่งดิฉันไม่ทราบหรอกว่าตกลงแล้วเนี่ยเฝ้ามาตลอดสองปีหรือเปล่า
ไม่ทราบเพราะเราเพิ่งคุยกับภูมิกับคนล่าสุดนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาที่ทนายรณรงค์แล้ว
คือถ้ามันเข้ารักษณะแบบนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่ามากน้อย

แต่ถ้าเริ่มมีว่าเป็นเด็กใครแล้วแล้วสองปีไม่เจอเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือ มันจะเจอเหรอ?

คุณผู้ชมคะเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
คนนะคะแต่ว่าออกหมายเนี่ยคนเดียว
ทนายรณรงค์เท่าที่ฟังคุณแม่เล่ามาทนายไม่ได้มองว่ายาก

สมมุติถ้าปากคำของชาวบ้านที่บอกเป็นจริงว่าเป็นเด็กนาย

แล้วประวัติที่มาเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยก่อเหตุ
ก่อแล้วออกมาแล้วก็ยังซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีก
ชาวบ้านเหมือนกับแบบรู้แล้วว่ากลุ่มนี้

โดยต้องไปตามที่ พื้นที่ใช่ไหม?
เดี๋ยวผมว่าไปขอให้กองปราบช่วยจับดีกว่าครับ
แล้วถ้า ก็กองปราบจะไวกว่า อ้าวทำไม

แต่ว่าคนร้ายอยู่ในแถวนี้นี่แหละ

มีหก ห้าคนอยู่ในพื้นที่
แต่หนึ่งคนเนี่ยที่มีหมายจับเนี่ยอยู่แถวนี้นี่แหละ

ก็ต้องมีข้อมูลสิครับมาขนาดนี้แล้ว
อ้าวถ้าทนายยังรู้ทำไมตำรวจเขาไม่รู้ล่ะ
ไม่รู้สิครับ แต่ผมมีข้อมูลแล้วอะ
ก็หวังว่าวันคืนนี้อาจจะจับได้หรือไม่ก็พรุ่งนี้อยากให้จับได้เลยอยากให้ไว
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติมันจับเร็วมากเกินไปมันก็จะแปลกนะที่สองปีจับไม่ได้เนี่ย

แล้วอยู่ดีเป็นข่าวแล้วจะจับได้วันสองวันเนี่ยแปลก
มันก็ต้องอย่างนี้แหละครับเป็นข่าวเราต้องรีบจับให้ได้ คนจะได้กลัวกฎหมาย
โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องร้องสื่อกันทุกคดีเลยเหรอคะ?
แต่มันจะเป็นบรรทัดฐานว่าเนี่ยกฎหมายเวลาทำมันจริงจังมาก มันต้องจับให้ไวให้เร็ว
ทนายรณรงค์จะตามที่สพทุ่งสงศ์ก่อนไหม
เอางี้จบรายการเราเนี่ยตามสพทุ่งสงศ์ก่อนไหมโทรตามก่อนไหม

เขาว่าเขาไปเฝ้าไว้ทั้งทุกวันทุกคืนอะไรของเขา

แต่ยังจับไม่ได้ไงผมต้องการที่จับได้
แล้วทนายเอามาจากไหนว่าเขาอยู่แถวนี้

แต่ว่าก็คือเด็กอะ
คือปกติก็เล่นเฟสเล่นอะไรก็คือเช็คอินตลอดเวลา
ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่นี่ก็คืออยู่ในกลุ่ม
พวกโซนวัยรุ่นมันก็ปกติที่เด็ก
นิสัย นิสัยเด็กสมัยนี้เขาจะใช้กัน
ถ้าจะหาตัวจริงมันก็ไม่ยาก
เพราะว่าจากกลุ่มเฟซบุ๊คของเพื่อนเขา

ถ้าจะหากันจริงนะคะ
ยังไงนะคือคนนี้ที่มีหมายจับเนี่ยเขาเช็คอินที่นั่นที่นี่เหรอ?

แม่กำลังจะบอกว่าเขาก็เช็คอินตลอดสองปีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่บางครั้งเขาก็เปลี่ยนชื่อเฟซบุ๊กนะคะ
บางทีเราก็เข้าตัวแม่เองเคย
เมื่อก่อนแม่ใช้เฟซบุ๊คอันเก่าหนู

แม่ก็ถูกบล็อก โอเคแม่ก็สมัครเฟสใหม่ อืม
เพื่อที่ว่าจะเข้าในเจาะในกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยค่ะ
ให้เห็นข้อมูล
เมื่อปีที่แล้วแม่จำไม่ได้ว่าเดือนอะไรก็แล้วไก่
ตาน้อยก็ถูกมีเรื่องมีราวกับใครแล้วก็ไปแทงเขาเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าในกลุ่มแบบว่ากวนซ่าด้วยกัน
แต่ว่าอาจจะเป็นคนละกลุ่มกันแต่ก็ไม่มีการแจ้งความอะไร

เดี๋ยวคือที่จะถามคุณแม่คือคุณแม่กำลังจะบอกว่าคือก็เห็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียก็คือเฟซบุ๊ก

และจริงเมื่อก่อนนี้ตำรวจเวลาตามตัวคนไม่ต้องเฟซบุ๊กก็ได้นะ

ไอ้ยากเนี่ยคืออีกอีกห้าคนที่อยู่ที่ในพื้นที่น่ะ

ที่ผมกำลัง สงสัยว่าทำไมเขาไม่ตั้งข้อกล่าวหาอะไรเลยอ๋อ

ก็ไม่จำเป็นต้องย้ายขอให้เขาช่วยจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
แล้วเราไม่ไปบอกผ่านสพเจ้าของพื้นที่ก่อนเหรอคะ?
ก็ถ้าเขาค่อยจับก่อนที่ทางแม่เขาจะไปกองปราบสิ

แต่คดีมันไม่ได้ซับซ้อนจนแบบสพเจ้าของพื้นที่ทำไม่ได้
เป็นคดีที่สังคมสนใจและต่อไปจะสนใจยิ่งขึ้นถ้ายังจับไม่ได้
วินาทีนี้ต่อจากนี้ไปจะเริ่มสนใจไปเรื่อยๆด้วย
คุณแม่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบนะคะคุณผู้ชมคือคดีเนี่ยผ่านมาสองปีเนี่ยนะคะ
คือมีการออกหมายจับก็จริงนะคะเหตุการณ์เนี่ยหกสิงหาห้าแปด
แต่ว่าตัวปอนเนี่ยตำรวจเพิ่งมาสอบปากคำปีห้าเก้าเดือนกรกฎา

ไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้คุยกับแม่แบบนี้ก่อนคือตอนแรกที่คุณแม่อยู่ที่สุราชเนี่ยมีเหมือนกับร้านขายของเป็นมินิมาตรของตัวเอง

ลูกจะย้ายพาลูกย้ายไปเพราะลูกอยากจะเรียนเป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะแม่ก็ไปเปิดร้านคอมที่ทุ่งสงศ์ด้วย

ใช่ค่ะเด็กเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยค่ะขายของแม่ก็

หลังจากเกิดเหตุการณ์กับปอนเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวบ้าง
ก็แม่ก็ต้องทิ้งทุกอย่างแม้ว่าจะกำลังผ่อนบ้านอยู่เพราะว่ากู้เงินทางธนาคารอาคารสงเคราะห์
ตอนนั้นผ่อนบ้านแล้วก็ผ่อนรถยนต์รถเก๋ง คือรถเก๋งแม่ก็ต้องปล่อยถูกยึด บ้านแม่ก็ไม่มีปัญญา อืม
แบบทิ้งในราคาถูกเพื่อที่ว่าเอาเงินมาใช้
ณตรงนั้นปัจจุบันที่ว่าน้องอยู่ที่โรงพยาบาล
พี่สาวก็ต้องออกมาจากโรงเรียนมาเป็นหัวหลักหัวหน้าหลักครอบครัว
เพื่อที่ว่าไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเนี่ย
หาตังค์ให้แม่น้องต้องใช้แพมเพิร์ตนะ

คือแม่ซื้อให้น้องกินนะ
ก็คือพี่เขามีหน้าที่อย่างนั้นพี่เขาต้องออกจากโรงเรียน
คือแม่ถ้าสมมุติเราถามว่าตอนนี้แม่มีรายได้จากอะไร

ใช่ไหมคะก็จะเป็นลูกสาวคนโต

แล้วแล้วพอเหรอพอเหรอในการใช้จ่าย

น้องก็เหมือน

ทุกครั้งคือถามว่าพอไหม

ได้เงินจากคนพิการเดือนแปดร้อยของน้อง
ทุกอย่างก็คือพี่สาวเขาจะดิ้นลน
ไม่ว่าเงินเขาจะหาพอไม่พอ
ก็คือให้จุนเจือให้ส่งให้น้องก่อน

ก็คือตัวเขาค่อยว่ากันค่อยหากัน

เป็นคนหาเงินหลักของที่บ้าน

ลูกคนที่สองเรียนจบหรือยังคะแม่?
นั่นก็คือแม่ไม่ได้ส่งให้เรียนน้องก็
พอทีหลังก็คือไปอยู่กับพ่อเขาอะค่ะ
ก็คือพ่อกับแม่แยกทางกันก่อนหน้านี้แล้ว ค่ะ
คนกลางนั้นก็คือต้องให้ไปอยู่ฝ่ายพ่อเขา
เพราะว่าเราก็มีภาระ
ก็คือพี่สาวเขารับภาระคนเดียวมันก็ไม่ไหว
แต่ว่าคุณพ่อของน้องคุณพ่อของเด็กก็ได้ก็ช่วยเหลือกันใช่ไหมคุณแม่
พ่อก็มีครอบครัวใหม่เราก็ยากนะคะที่ว่าจะช่วยเหลือ
แต่บางครั้งพ่อก็ส่งมาให้บ้างเดือนห้าร้อย
เขาก็ยังมีจิตใจว่าเออเผลอทีว่าลูกจะกินอะไร
เราก็เข้าใจว่าคนมีครอบครัวใหม่
เข้าใจค่ะคุณแม่เอาตรงนะเท่าที่ฟังก็คือไม่พอใช้หรอก

แล้วแม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครบ้าง

ค่ารักษาค่ากินหรือค่า
ค่ารถที่ต้องพาน้องไปโรงพยาบาล
น้องไม่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์หรืออะไรได้
ทุกครั้งนี้ก็คือเราต้องไปรถแท็กซี่
อยู่นี่ก็คืออยู่บ้านพักเขา
เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าค่ากินหรืออะไรก็แล้วแต่

บอกตรงว่าแม่ไม่มีที่อยู่ที่ว่าเป็นหลักเป็นแหล่ง

มาสองปีสภาพจิตใจทุกวันนี้

ในช่วงที่แบบความรู้สึกเขาดำดิ่งที่สุด

ผมตายทั้งเป็นแม่รู้ไหม
ก็คือ ออกจากโรงพยาบาล
ก็คือน้องพยายามคิดฆ่าตัวตายตลอดเวลา

ลูกก็พยายามตะเกียกตะกาย

เพื่อที่ว่าจะกระโดดลงมาอะไรก็ได้
คือพยายามที่กรีดแข้งกรีดขาตัวเอง

คือยาผมกินผมก็ไม่หายหรอก

มันเราควรเป็นแม่

อย่างน้อยให้ลูกรู้สึกดีขึ้น
พยายามที่จะพาลูกไปข้างนอก

ค่ารถแท็กซี่มันก็แพงหลายบาท

คือร่างกายอาจจะไม่ได้ช่วยได้มากนัก

เราต้องการให้ลูกได้พูดคุยกับคนข้างนอก

ไปเฉพาะต่อเมื่อคุณหมอนัด

ถ้าจะคุยก็คือคุยกับคุณหมอ

ปอนมาหัดเล่นดนตรีไหมลูก

เขาไม่เคยไปค่ะลูกไม่เคยตอบรับ

คุณแม่เข้มแข็งมากเราอาจจะไม่ต้องบอกให้คุณแม่เข้มแข็งแล้ว

แต่ว่าในส่วนของคดีคือเรียนทราบว่า

แต่มันเป็นจุดแรกที่ ทำให้ครอบครัวได้รับความเป็นธรรม อะ

เรื่องสภาพจิตใจหรือฐานะเงินทอง
แต่ความยุติธรรมเขาต้องได้
เอาเข้ามาผิดไม่ผิดผิดแค่ไหนว่ากัน

ขอบคุณทนายรณรงค์วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เป็นกำลังใจให้

ไทยรัฐทีวีตามต่อให้ค่ะ สวัสดีค่ะ